พาคุณผู้ชมไปรู้จักน้องเสียงสวยคนนี้โหน้องของเฟื่องเองนะคะ
แต่ว่าน้องพากย์เสียงโปเกมอนได้เหมือนเหมือนแล้วก็เมื่อวานนี้อัดคลิปลงโซเชียลตัวเอง
โหคนกดไลค์กดแชร์กันเยอะเลยค่ะ ครับ
สเวดโตสเวดโตหวัดสเวดโต

น้องเก่งมากต้องบอ กว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องนิวนะคะ ชื่อว่านางสาวคนธนันวัฒนชาติวงศ์ครับ

เลียนเสียงโปเกมอนได้ถึง หกสิบสาม เสียงจากทั้งหมด เจ็ดร้อย กว่าตัว
ซึ่งเหมือนนะนี่เขาก็คัดเอามีภาพขึ้นมาแบบนี้เลย

มียอดเข้าชมกว่า สี่แสนครั้งนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ต่างชื่นชมในความน่ารักของน้องนิว
ที่ออกแอคติ้งแล้วก็เรียนเสียงโปเกมอนได้เป็นจำนวนมาก
ว่าเธอน่าจะเป็นแฟนพันธ์แท้โปเกมอนตัวยง

True เขาถือลิขสิทธิ์ character โปเกมอนใช่ไหมคะ

เอ ใช่ เอ เอฟ นี่เนาะ
นี่ตอนนี้ใครเล่นโปเกมอนโกก็คงสนุกสินะ

เดี๋ยวทำบ้างเดี๋ยวอัดบ้างเดี๋ยวอัด